เคยเห็นขนมเข่งเป็นรูปหมูเหมือนกันนะ
จะมีปีนี้เหมือนกันที่เคยเห็นนะน่ารักดี
เผื่อเราจะได้ไอเดียในการไปประกอบอาชีพต่อยอด
ทำมาค้าขายอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ขนมมงคลต่างออกมารูปแบบหลากหลายเลย
ที่จังหวัดระยองค่ะร้านนี้เป็นร้านขนมเปี๊ยะ
แต่ขนมเปี๊ยะร้านนี้ตอนนี้ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะธรรมดาแล้ว
เพราะว่ามันไม่ธรรมดาอย่างนี้

นี่ค่ะอันนี้คือขนมเปี๊ยะนะคุณ
แล้วไม่ได้มาเป็นรูปเปี้ยกลมเหมือนที่เราคุ้นเคยกันแล้ว
แต่ขนมเปี๊ยะของที่นี่จะถูกรังสรรค์ให้เป็นรูปทรงเหมือนเงินก้อน

ก้อนเงินก้อนทองหรือว่าเป็นรูปทรงของผลไม้มงคล
อย่างเช่นเป็นรูปส้มรูปทุเรียนสับปะรดอะไรต่างแบบนี้นะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งรูปทรง
ก็คือเป็นถุงเงินสีแดง
นี่เห็นไหมเห็นถุงเงินไหม

ตรงกลางจะมีภาษาจีนสีทองเขียนว่าฝูแปลว่าโชคดี
ใช่แล้วถ้าคุณกลับหัวป๊าบ

จะอ่านออกแล้วคุณจะอ่านออกว่าฝูเต่า

แต่ว่าบางคนจะอ่านฟูเต้า

มันเหมือนเป็นการเล่นคำอะคุณ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียแปลกใหม่เหมือนกันนะ

เป็นการสร้างยอดขายแบบที่น่าจดจำและกระตุ้นยอดขายได้ดี
แล้วก็จะพาไปดูโฉมหน้าของเจ้าของไอเดียเจ๋งกันหน่อย
เนี่ยค่ะเสื้อสีแดงคนนี้นะคะเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยเปิดขายขนมมาสิบห้าปีแล้วนะ
ส่วนขนมเปี๊ยะถุงเงินถุงทองหรือว่าเปี๊ยะกิมตุ้งเนี่ยมีสองแบบ
ก็คือมีแบบสีทองทั้งอันเลยนะแล้วก็ตัวถุงเนี่ยเป็นสีแดง
เริ่มต้นทำมาห้าปีแล้วนะ ห้าปี
ใช่ห้าปีก่อนเนี่ยเริ่มต้นทำมา
ส่วนแนวคิดการทำขนมเปี๊ยะให้มีรูปต่างก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
คุณสามารถเอาไปเป็นของฝากก็ได้ถูกอกถูกใจ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่มันสวยอย่างเดียวมันต้องอร่อยด้วยไง
ถ้ามันอร่อยแล้วรูปทรงสวยมันก็จะประทับใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ
เพราะว่าทุกขั้นตอนของเขามีความสำคัญมากใส่ใจมาก
ตั้งแต่การคัดเลือกตัววัตถุดิบรวมถึงการใช้ไส้อะค่ะ
เขาจะทำไส้เองกวนไส้เองนะ
ส่วนแป้งก็เป็นสูตรที่ผสมผสานระหว่างสูตรดั้งเดิมกับสูตรที่ดัดแปลงใหม่
เพราะว่ามันจะได้มีความนุ่มหอมนะแล้วก็ทำเป็นรูปร่างต่างได้แบบนี้ ครับ
ในส่วนของขั้นตอนการทำเนี่ยต้องพิถีพิถันมากก็คือเห็นไหมคะเขาลงสีด้วยอะไรพู่กัน

ใช่ค่ะอันนี้คือสีผสมอาหารที่ไร้สารเคมีนะคะปลอดภัยนะคะไม่ต้องกังวล
นำเข้ามาจากต่างประเทศปลอดภัยและได้สีสันที่สวยงามเสมือนจริงแบบนี้
ด้วยสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ทางร้านเขาบอกว่า
สั่งจองเยอะมากเลยค่ะทำกันแทบไม่ทันเลย
ต้องระดมพนักงานทุกแผนกมาช่วยกันค่ะตามออเดอร์ต่างเนี่ย
เพื่อจะไม่ให้ลูกค้าที่สั่งมาผิดหวัง และคุณผู้ชมที่สนใจนะ
อยากจะสั่งหลังจากตรุษจีนก็ได้เหมือนกันถ้าเป็นของส่งของฝากที่เป็นมงคลได้เลยนะคะ
อืม สอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะจ๊ะ
หรือผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไส้อั่ววีวันได้นะคะ ว้า
นี่ร้านนี้ผมชอบนะมันเป็นเซตที่แสดงถึงความมงคล
ให้แบบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ดูแบบน่ารักความหมายดี
เป็นที่ระลึกด้วยสวยงามครบถ้วนเลยนะคะของความเป็นสิริมงคล